มีของให้ดูให้ช่วยกันตัดสินใจให้ช่วยกันพิจารณา
ให้ช่วยกันแสดงความคิดเห็นอีกแล้วดอมน้ำแข็งด้วยนะ

ตำรวจเนี่ยเขาทำเกินกว่าเหตุป่
เลยตะวม

มันต้องมีสิ่งผิดกฎหมายมีอะไรมีอะไรยังไงหรือเปล่าคุณผู้ชมครับ
พี่เบิร์ตไม่ยาก็ต้องเป็นอาวุธปืน

มีข้อมูลเพิ่มเติมไหมมามาดูนะครับคุณผู้ชมครับ
คือเหตุการณ์นี้ในคลิปเนี่ยทีแรกตำรวจดูสิเหมือนเขาจะพยายามเรียกให้คนขับเนี่ยลงมาใช่ไหม
แล้วมีการโต้เถียงอะไรกันสักอย่างแล้วไม่ยอมลงใช่ไหมนะครับ
ตำรวจก็เลยกระชากก็ดึงคนขับลงจากรถ
เหตุเกิดแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้สี่แยกสุขประยูนเขตเทศบาลเมืองพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ
พันธุ์ตำรวจเอกถาวรนาใจเย็นท่านผู้กำกับการสภ.พนัสนิคม
บอกว่า คุณผู้ชมแล้วก็คุณนักข่าว ฟังผมหน่อยแล้ว ใจเย็นๆนะอืม
นี่เป็นยุทธวิธีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย ซึ่งความผิดตอนแรกคือเดินรถในเวลาห้าม ครับ
ช่วงหกโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่งนะครับ
ตำรวจก็พยายามเรียกจะตักจะเตือนแล้วแต่เขาเนี่ยมีพฤติกรรมนะครับ
ขับหนีไงขับหนีสงสัยดิ ทำอะไรผิดมา
บนรถมีอะไรแบบที่ดอมน้ำแข็งตั้งข้อสงสัย

พอรถไปติดไฟแดงปั๊บตำรวจก็เลยต้องทำแบบนี้นะ
แต่หลังจากตรวจสอบแล้วไม่เจอครับ

ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไรสักอย่าง
ก็เลยปรับห้าร้อยในความผิดนะครับ
เดินรถในเวลาห้ามเท่านั้น

ซึ่งคนขับรถพ่วงเองก็ขอโทษตำรวจ

ขอโทษตำรวจที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่ขับหนีเนี่ย
คือเขาคงรู้ตัวแหละว่าเขาขับรถในเวลาห้าม

พอตำรวจเรียกก็เลยขับหนีนะครับ
แต่พอไป จนมุมกันเนี่ย
ตำรวจเขาพยายามดึงลงมาแบบนี้
คือบางทีเนี่ยนะ
คือเราเห็นแล้วก็เราก็วิพากษ์วิจารณ์ไปก่อน

โอ้โหเกินแหมเกินไปหรือเปล่า

เขาพยายามเจรจาให้ลงแล้ว

คือบางทีผมก็เห็นใจตำรวจนะ
เวลาคนไปด่าตำรวจบอกเฮ้ยรุนแรงอะไรอย่างนี้

ในที่สูงข่มกว่าแบบนั้นแล้วคุณจะทำยังไง
ถ้าคุณสงสัยว่าแล้วเขาหนีมาก่อน
คือบางทีก็ไปด่าตำรวจกันเกินไป

แต่พอรถขับฝ่าไปมันก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อน

โอ้ยลงมานะเอ้ยลงมาอย่างนี้เหรอ เออนี่ของพี่เบิร์ต